ในช่วงเวลานี้นะครับบรรดาศิลปินนักร้องนักแต่งเพลง
หลายคนนั้นต่างก็ออกมาร่วมกันประพันธ์บทเพลง
เพื่อแสดงความจงรักภักดีเพื่อแสดงความอาลัย
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
อันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เช่นเดียวกันนะครับกับคุณเอ๊ะละอองฟองเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ขอแต่งบทเพลงเพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมแสดงความอาลัยครับ
พงจักรพิษฐานพรหรือเอ๊ะนักร้องแล้วก็มือเบสจากวงละอองฟองครับ
เปิดเผยว่าตอนนี้ตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างคุณแดนวรเวทร่วมกันทำเพลงเทิดพระเกียรติที่มีชื่อว่าแสงสีทอง
บทเพลงนี้เกิดขึ้นจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
จึงอยากใช้วิชาชีพของตัวเองในด้านดนตรีถ่ายทอดผ่านบทเพลงเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์
โดยเนื้อหาของเพลงเปรียบเปรยถึงแสงเทียน สีทองที่ดับลง เฉกเช่นการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แต่สำหรับชาวไทยแล้วแสงเทียนจะยังคงส่องสว่างนำทางให้กับคนไทยอยู่เสมอ
ด้วยคำสอนและแนวทางที่พระองค์นั้นทรงทำเพื่อคนไทยและประเทศไทยมาโดยตลอด

ยังได้เชิญชวนเพื่อนศิลปินอย่างแมนละอองฟอง และน้องวันใหม่ฉัตรบริรักษ์มาร่วมขับร้องในบทเพลงนี้ด้วยครับ
ผมก็ร้องกับคุณแดวรเวทแล้วก็มีปวงชนชาวไทยนะครับ
หลายอายุหลายวัยเลยทีเดียวก็มาช่วยกันร้องด้วยเหมือนกัน
ในเพลงนี้ครับผมอยากจะให้มีเสียงเด็กด้วย
ในแปรราชการของในหลวงของเรา
ใช่ครับก็เลยอยากให้น้องวันใหม่มาร่วมถ่ายทอดร้องเพลงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ในฐานะของคนที่จะเติบโตขึ้นมาในแผ่นดินไทยต่อไป
แต่สิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้เราคือพระราชดำรัฐของท่าน
ที่จะสอนให้พวกเราชาวไทยทุกคนเดินหน้าต่อไป
ดูแลประเทศนี้แทนท่านนะครับร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
รักสามัคคีกันนั่นคือเนื้อหาของเพลงเพลงนี้ครับ
เรากำลังจะบอกว่าถึงแม้แสงเทียนจะดับไปแล้ว
แต่จะสว่างในใจเราและเราทุกคนจะทำประเทศไทยเดินหน้าไปข้างหน้าครับผม